จากเรื่องกล้วยมาดูเรื่องของสุนัขกันบ้าง
พันบางแก้วใครที่ชอบหมาที่ปุกปุยปุกปุยนะ
แนะนำเลยนะคะพันธุ์บางแก้วเป็นพันธุ์ไทยแท้จากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
มีอยู่หนึ่งตัวชื่อว่าเจ้าภูหินเข้าไปคว้ารางวัลระดับโลกกันมานะคะ
สุนัขพันธ์บางแก้วเพศผู้หรือว่าเจ้าภูหินนะคะ
เขาอายุ สาม ปีกับอีก แปด เดือนนี่ตัวนี้เลยนะคะ
เป็นสุนัขของนายสามารถสิงโตทองนายกสมาคมสุนัขไทยพันธ์บางแก้ว
แห่งประเทศไทยและเป็นเจ้าของคอกสิงโตทองฟาร์ม
ที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะเจ้าภูหินเขาไม่ธรรมดานะ
คว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ด้วยนะคะ
สร้างชื่อเสียงให้กับสุนัขไทยพันธุ์แท้แบบนี้

ตอนก้าวขึ้นเวทีคงมองเพื่อน
ฉันพูดภาษาอังกฤษกับแกไม่เป็นหรอกนะ

แต่ฉันหล่อมากหน้าตาเขาก็หล่อนะเป็นหมาภูเขา
นายสามารถบอกว่าสุนัขพันธ์บางแก้วถือเป็นสุนัขไทยสายพันธุ์เดียว

ขนยาวสองชั้นหางเป็นพวงลูกเขาน่ารักนะ
แผงรอบคอคล้ายสิงโตมีความเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วว่องไวกล้าหาญ
ลูกน่ารักมาก น่ารักมากนะคะ
ปราดเปรียวแข็งแรงนิสัยค่อนข้างดุและก็รักเจ้าของมาก
อันนี้ใครที่เป็นเจ้าของพันธุ์บางแก้วอยู่รู้แล้วนะคะ
รักมากใครมาใกล้ไม่ได้นะคะหมายถึงใกล้เจ้าของนะคะ
ใกล้เขาไม่ได้เลยนะคะสุนัขพันธ์บางแก้วจะจ้องตาคุณตลอด

ขณะนี้ที่พิศนุโลกนะคะซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดสุนัขพันธ์บางแก้ว
ในตลาดก็เติบโตไปเรื่อยนะคะส่วนราคาจำหน่ายสำหรับลูกของเขานะคะ
ตัวละสามบาท สามพัน บาท สามบาทผมไปซื้อร้อยตัว
สักร้อยตัวนะตัวละ สามพัน บาทถึง แปดพัน บาท
บางตัวถ้าสวยเลยนะลักษณะดีเป็นหลักหมื่นเลยนะคะ
บางตัวเป็นหลักแสนด้วย ไม่ถ้าสวยเป็นลูกแชมป์
เหมือนลูกของพี่ภูหินเนี่ยนะคะ
ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติสายเลือดและสายพันธุ์เฉพาะตัว ซึ่งในแต่ละปีสุนัขพันธุ์บางแก้วสร้างรายได้ในจังหวัด
พิษณุโลกไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท นะคะนอกจากนี้ทางสมาคมสุนัขโลกนะคะได้รับรองพันธุ์บางแก้วเป็นการชั่วคราวแล้ว โอ้โห ครับ
ทำให้บางแก้วเข้าร่วมการประกวดสุนัขในประเทศ
แล้วก็ต่างประเทศได้จึงเป็นการการันตีความเป็นสุนัขไทยแท้
ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ค่ะ
ผมชอบสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่มีหน้าตาเศร้า
ผมชอบพันธุ์บางแก้วเขาก็ตาตกน่ารัก
อยากจะให้ต่างประเทศเขาเลี้ยงพันบางแก้วเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าในประเทศไทยเราก็นิยมสุนัขในต่างประเทศ
อยากให้ต่างประเทศเขาเลี้ยงบางแก้วเหมือนกันนะครับ
อย่าให้เสียสมดุลกันนะครับ